นี่ก็มีอุบัติเหตุเหมือนกันค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดเมื่อวานนะคะ
มีรถเก๋งไปชนกับรถจักรยานยนต์เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานข้ามทางรถไฟ
หัดใหญ่จังหวัดสงขลา แล้วคนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาค่ะ ครับ
เป็นสองสามีพระยาพอชนปุ๊บกระเด็น ตกสะพานแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ตำรวจสภ.หัดใหญ่จังหวัดสงขลาหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหัดใหญ่
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะนี่ก็คือสะพานข้ามทางรถไฟ
ถนนเพชรเกษมเป็นสะพานสายหลักเข้าออกตัวเมืองหัดใหญ่
ครับ มีรถเก๋งโตโยต้าจอดอยู่บนสะพานแบบขวางถนนเลยนะคะ
ด้านหน้ารถเนี่ยพังกันชนหลุดคนขับทิ้งรถหลบหนีค่ะ
ห่างออกไปประมาณสี่เมตรเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
ล้มอยู่ริมทางเท้าที่ราวสะพานสภาพด้านหน้าถูกชนจนยุบนะคะ
ที่หน้ารถยังมีถุงใส่กับข้าวแขวนอยู่เลยอะค่ะ อืม
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามากันสองคนนะคะเขากระเด็นตกไปอยู่กลางถนนแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่
ชื่อนายสักกรินแซ่ตันอายุหกสิบสามปีและนางสมพรแซ่ตันอายุหกสิบปีเป็นสองสามีภรรยา
แต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะที่คนขับรถเก๋งหนีไป
สุดท้ายก็ไปพบพนักงานสอบสวนค่ะ ชื่อว่านายปกครองสัตถาวรอายุสามสิบปี
เป็นชาวอำเภอหัดใหญ่นี่แหละเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เมา
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ขับรถเก๋งขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟ แล้วมีกระบะคันหนึ่งวิ่งสวนมา
แต่ขับกินเลนข้ามมาที่ฝั่งของรถเก๋งครับรถเก๋งเองก็เลยหักหลบชิดซ้าย
แต่ล้อไปกระแทกกับทางเท้าทำให้รถเสียหลักหมุนกลางสะพาน
ก็เลยไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังรถกระบะมาพอดีอะค่ะ อืม
ก็เลยทำให้สองสามีพระยาที่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
กระเด็นออกจากรถแล้วก็ตกสะพานสะพานสูงสี่เมตรนะคะ ครับ
ตกลงไปบนถนนแล้วก็เสียชีวิต ใช่ โอ้โหสูงนะดูสิ
หนีไปเพราะตกใจกลัวขอไปตั้งสติก่อน
อย่างนี้แล้วก็ไปพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็บอกว่าไม่ได้เมาแต่กว่าจะไปพบเนี่ยค่ะ
ก็ตรวจแอลกอฮอล์นะแต่ตอนไปพบก็ห่างหายไปหลายชั่วโมงแล้วอะ
ก็ไม่เจออะไรแล้วไงไม่เจอแอลกอฮอล์นะคะ
ก็ไม่ได้แจ้งข้อหาเพราะว่าต้องรอผลตรวจจากแพทย์ก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องมีการสอบสวนพยานแวดล้อม
ก็เชิญตัวพยานคนที่เห็นเหตุการณ์มาตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องเชิญตัวคนที่ขับรถเก๋งคันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากหลักฐานอะไรชัดเจนก่อน
ส่วนบรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี
แน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีญาติพี่น้องชาวบ้านคนรู้จักเขาก็แวะไปเคารพศพกันอย่างต่อเนื่อง
ทุกคนตกใจมากนะคะที่ทั้งคู่มาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้
ถ้าเป็นถ้าเป็นพ่อแกก็ค่อนข้างสมถะครับ

เป็นแม่ก็อยู่ที่มัธยัสถ์
เป็นคนที่ มีสัมพันธ์ดี

คืออยากให้เขาเข้ามามอบตัว
แบบนี้ครับอยากให้เขาเข้ามาแบบ รับผิดชอบ

ตัวผู้ตายเขาก็ขายของอยู่ในตลาดกิมหยงอะนะ

ค้าแม่ค้าที่ตลาดกิมหยงก็ที่รู้จักกับผู้ตายก็บอกว่า
ผู้ตายทั้งคู่ทั้งสองสามีพระยาเป็นคนดี

ตัวสามีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ตัวภรรยาไปขายนมอยู่ที่ตลาด

ช่วงตีห้าของทุกวันก็จะไปขายละ
ทั้งคู่ก็จะไปกันแล้วที่ตลาดกิมหยง
ตอนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถกลับจากไปรับนมมาขายค่ะ

ก็คนที่รู้จักเขาก็บอกว่าสลดใจแล้วก็สะเทือนใจกับเหตุการณ์นะคะ

คือไอ้ชนแล้วก็หนีไปก่อนแล้วก็มาเนี่ย

ว่ามันมีผลกับเรื่องการเจ็บการตายของผู้ที่เขาประสบเหตุไหม

หรือว่าถ้ายืนรอพบตำรวจตอนนั้นเนี่ย
เหตุการณ์มันอาจจะดีขึ้นใช่นะคะ